คุณผู้ชมครับมาดูเหตุที่รถไม่หลบรถกู้ชีพไม่หลบรถพยาบาลเกิดขึ้นอีกแล้ว
คราวนี้เป็นรถบรรทุกพ่วงโอ้โหขับชิดเลนขวาเลยนะฮะ
ไม่หลบรถกู้ชีพนะครับแม้ว่ารถกู้ชีพนั้นจะเปิดไซเลนเสียงดังก็ตาม
เรื่องนี้เกิดขึ้นที่ฉะเชิงเซาแล้วก็คนในโลกโซเชียลเขาเอามาโพสต์กันอีกแล้วนะครับ
ซ้ายหน่อยได้ไหมพี่โอ้โหวิ่งขวายาวเลยนะฮะ
เปิดหวอเปิดไซเรนเสียงดังขนาดนี้ยังไม่หลบอีกนะครับ
นี่ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งโพสต์เฟซบุ๊กนี้ไปยังเพจที่นี่แปดริ้วนะครับ
แล้วก็บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนเส้นฉะเชิงเซาพนัฐนิคมนะครับ
เพราะว่ารถพ่วง สิบแปด ล้อเนี่ยโอ้โหวิ่งขวางอยู่เลนขวาตลอดเลยนะครับ
หลังมีการแชร์คลิปนี้ออกไปชาวเน็ตก็วิพากษ์วิจารณ์ถึงความไม่เหมาะสม
แล้วก็บอกว่าโอ้โหเกิดขึ้นอีกแล้วถึงกับถอนหายใจกันนะฮะ
เกิดขึ้นอีกแล้วเหรอการไม่หลบรถพยาบาลกู้ชีพ
หากผู้ป่วยที่อยู่ในรถเป็นญาติของคุณจะรู้สึกอย่างไร
บางคนก็พูดถึงเรื่องของข้อกฎหมายนะครับ
บอกว่าอยากให้มีการเพิ่มโทษผู้ที่ไม่หลบรถพยาบาล
เพื่อที่จะได้เข็ดหลาบกันบ้างนะครับ
เรื่องนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราติดต่อไปยังผู้โพสต์คลิป
ทราบชื่อก็คือนายอัฐศิษย์ดีสวัสดิ์อายุ สามสิบ ปี
เป็นพนักงานขับรถพยาบาลกู้ชีพฉุกเฉิน
ประจำโรงพยาบาลบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเซานะครับ
เปิดเผยว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเวลาประมาณบ่ายโมง
ของวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมาครับ
บนถนนเส้นฉะเชิงเซาพนัฐนิคมขาเข้าเมือง
ขณะที่ตัวเขาเองขับรถพยาบาลกู้ชีพ
เพื่อส่งต่อผู้ป่วยหญิงตั้งคันมีภาวะตกเลือด
ไปยังโรงพยาบาลพุทธโสธรเป็นการด่วนนะครับ
แต่ปรากฏว่าระหว่างทางมีรถพ่วงสิบแปดล้อคันนี้แหละฮะ
วิ่งขวางทางด้านหน้าตรงเลนขวาเลยครับ
ซึ่งตัวเขาเองก็เปิดไฟฉุกเฉินเปิดไซเลนเสียงดังนะครับ
เพื่อขอทางนานเป็นนาทีเลยครับ
ถึงทางโค้งรถพ่วงคันดังกล่าวถึงยอมหลีกทางให้ แล้วก็เจอแบบนี้เป็นประจำเกือบทุกวันคนขับรถพยาบาลกู้ชีพบอก เฮ้ย เจอเป็นประจำนะไม่ใช่เพิ่งเจอคันนี้นะครับ ค่ะ
โดยเฉพาะรถพ่วงรถบรรทุกเนี่ยไม่ค่อยจะหลบรถพยาบาลสักเท่าไหร่นะครับ
ส่วนถามว่าเหตุใดทำไมต้องขับชิดขวา นะครับ
ถามว่าทำไมรถพยาบาลต้องขับชิดขวา
บางทีมันก็มีคำถามออกมานะรถพยาบาลไปซ้ายได้ไหม

เจ้าหน้าที่คนขับรถพยาบาลกู้ชีพเขาอธิบายบอกว่า
เลนซ้ายส่วนใหญ่ ถนนมันพัง กรุคระ
เพราะคุณก็เห็นอยู่เส้นนี้รถบรรทุกมันเยอะ
พอรถบรรทุกมาวิ่งเลนซ้ายกันตอนแรก
ก็วิ่งเลนซ้ายกันดีตอนถนนใหม่
พอไปมาวิ่งบ่อยเข้าเลนซ้ายมันก็พัง
แล้วรถพวกรถกู้ชีพกู้ภัยก็ต้องทำความเร็วไง
เพื่อเอาผู้ป่วยไปส่งให้ได้เร็วที่สุด
แล้วก่อนนะพอรถบรรทุกทำเลนซ้ายพังแล้ว
ทีนี้รถบรรทุกก็มาวิ่งเลนขวาแทน
เพราะเลนขวายังถนนพอจะดีอยู่บ้าง

ทั้งเลนซ้ายเลนขวาสำหรับรถบรรทุกพังหมดทั้งสองเลนนะฮะ
ก็นี่แหละครับคนขับรถพยาบาลกู้ชีพเขาก็อธิบายมา

ก็มีผลต่อผู้ป่วยมีผลต่ออุปกรณ์กู้ชีพ
แต่ท้ายที่สุดเคสนี้นะผู้ป่วยพ้นขีดอันตรายแล้ว
แต่ว่าคนขับบอกว่าถ้าเจอบ่อยก็ไม่ไหว
ไม่รู้ว่าจะเกิดเหตุการณ์ที่ผู้ป่วยอาจจะเสียชีวิตบนรถพยาบาลได้
ก็ฝากไว้นะฮะสำหรับทุกท่านที่ขับขี่บนท้องถนนนะครับ
รณรงค์กันตลอดต่อเนื่องเป็นประจำเลยนะคะคุณผู้ชม